อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมน่าจะจำกันได้
ก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีเราเคยนำเสนอข่าวที่
มีน้องอายุสองขวบคนนึงค่ะนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน
แล้วปรากฏว่าอยู่น้องก็ตะโกนขึ้นมาว่าพี่อย่าแกล้งหนู

ซึ่งคุณพ่อก็รีบพาส่งโรงพยาบาลล่าสุดมีรายงานมานะคะว่าน้องเสียชีวิตแล้วค่ะ
จากกรณีที่เด็กหญิงวัยสองขวบนะคะนั่งดูการ์ตูนอยู่ในบ้านพัก
แล้วก็ตะโกนขึ้นมาบอกพี่อย่าแกล้งหนู
ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีพี่ที่ว่าเนี่ยอยู่เลยแล้วน้องก็ช็อกหมดสติไป
ระหว่างนั้นเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งทักลุงของเด็กที่เป็นพ่อบุญธรรมนะคะ
บอกว่าให้รีบไปจุดทูบหนึ่งดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางขอขมาซะ
พ่อบุญธรรมของน้องก็นำทูปมาไหว้ปักที่กระถาง
ปรากฏว่าน้องลืมตาขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็รีบอุ้มน้องขึ้นรถไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายแล้วค่ะน้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วน้องก็เสียชีวิตตอน แปดโมงสี่สิบนาทีวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ เด็กมันชักแล้วที่ป้าถามอะถ้าเด็กมันทำไงมันก็ไม่ฟื้น มันป้าก็เลยถามว่าหนูหนูมาอยู่เนี่ยหนูได้บอกจุดธูป
บอกเจ้าที่เจ้าทางเขาไหม บอกไม่ได้บอกงั้นหนูมีทูบไหมหนูไปเอาทูบมาจุดไปแล้วบอกเขาขอเขามาเขาอะไรเขาป้าก็บอกเขาอย่างนี้นะแล้วเขาก็ไปเขาก็ไปจุดทูบมาแล้วเขาก็มาปักเนี่ยแต่ลูกเขาฟื้นนะ ทีแรกลูกเขาฟื้น
แล้วทำไปทำมามันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมันถึงได้ฟุบลงไปอีกเนี่ย

ซึ่งพ่อบุญธรรมเขาบอกนะคะว่าคือหลายคนมองเลยว่าผีแน่
ป้าคนนี้ก็บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางไม่ได้ขอเข้ามา
บางคนที่ติดตามก็บอกโอ้โหผีแงเลยอะ
คือถ้าเป็นไปตามที่ข่าวออกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าพี่อย่าแกล้งหนู

การที่เด็กพูดหมายความว่าเด็กเห็นบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันไม่มีตัวตนไงใช่ไหม
แต่ทีนี้พ่อบอกว่าไม่มีทางเป็นเรื่องผีหรอก
วันนั้นน่ะน้องนั่งดูทีวีอยู่กลางบ้านแล้วก่อนที่น้องจะหมดสติไป
พ่อได้ยินน้องพูดเหมือนกัน ป๊าป๊า พูดว่า
แค่นั้น เรียกพ่ออะป๊าป๊า
แล้วน้องก็หมดสติไปไม่ได้ยินประโยคไอ้พี่พี่อย่าแกล้งหนูอะไรอย่างนี้
พ่อยืนยันบอกพ่อไม่ได้ยินเลยแล้วก็พ่อก็ยืนยันอีกด้วยว่า
เผลออะไรในบ้านเนี่ยไม่มีไม่เคยเลี้ยงกุมารไม่เคยเก็บของคนตายทำคุณสัยอะไรใดทั้งสิ้น
อืมนะฮะทีนี้แพทย์เนี่ยก็บอกว่าน้องเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดจากภาวะหัวใจหยุดเต้นคุณผู้ชม
แล้วก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากว่าสมองนั้นขาดออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงนานถึง ยี่สิบ นาที
ทำให้เกิดภาวะสมองบวมแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนขึ้นมา
ส่วนภาพที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้คือภาพเงาดำตะคุ่มตะคุ่มเดินอยู่ในบ้านนะ
ในช่วงหัวค่ำของวันที่เกิดเหตุ

ในตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีคนอยู่ในบ้านนะครับ
คุณผู้ชมพอเห็นลางป่ะคะที่มันจะมีดำ
เหมือนมีอะไรบางอย่างเดินแวบไปแวบมา
คุณพ่อเขายืนยันว่าในวันนั้นตอนนั้นไม่มีคนอยู่ในบ้าน
แล้วส่วนตัวพ่อเองเชื่อว่าน่าจะเป็น
เงาสะท้อนของคนที่เดินอยู่หน้าบ้านมากกว่า
เอออารมณ์แบบเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่
แต่ช่างภาพและผู้สื่อข่าวที่ไปเก็บภาพ
ตอนนั้นก็ยืนยันว่าขณะที่ถ่ายภาพเนี่ย
ยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยมีแค่ช่างภาพยืนบันทึกภาพคนเดียว

ส่วนทีมงานคือผู้สื่อข่าวนั่งคุยกันอยู่จุดอื่น
เพื่อนเองที่อยู่หน้าบ้านของตัวเองกับพยานเองก็บอกว่า
ณตอนนั้นไม่มีใครเดินผ่านขณะที่บันทึกภาพ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันคืออะไร

คนเดินอยู่ข้างหลังแล้วกำลังใจจดใจจ่ออยู่กับการถ่าย
สรุปว่าน้องนั้นเสียชีวิตจากการที่เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
อันนี้คือข้อเท็จจริงนะคะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าก็ดูตามนี้แหละนะ ใช่ครับ